เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยก คุณคุปตนันค่ะ

มีแต่ลำคลองกับกระทงอุ้ย

คลองเปรมวันนี้ได้หลายกระทงอยู่
เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับใครจะออกไปลงลอยกระทงเนี่ยนะครับ

ตอนนี้ใครจุดประทัดนี่ผิดกฎหมายนะครับ

ตามงงตามงานต่างเขาขออนุญาตแล้ว
เขาจุดได้แต่ว่าใครที่จะไปจุดเองเนี่ย

มีการแจ้งกฎต่างเกิดขึ้น
ต้องลงไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนเพื่อนผม

ใช่ครับเดี๋ยวมาพยากรอากาศก่อน

เมื่อเช้าอ้าว เป็นยังไงบ้าง

ช่วงเช้าเนี่ยถ้าเกิดออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ
สังเกตว่ามีหมอกเกิดขึ้น

ครั้งสุดครั้งครั้งก่อนหน้านี้เนี่ย

ออกไป พอออกไปเนี่ยนะครับ
ความชื้นเข้ามาความชื้น

เจอกับความเย็นครั้งเดิมที่
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเลยกลายเป็นหมอก

แต่ว่าวันนี้เนี่ยรอบใหม่จะมา

รอบนี้จะอยู่ยาวไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า

กลางสัปดาห์หน้าคือพีคสุดนะพีคสุด
ใช่คือเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ไปถึงกลางสัปดาห์หน้าพีคสุดแล้วก็

เป็นประมาณสุดสัปดาห์หน้าเลย

กรุงเทพเนี่ยจะหนาวสุดเนี่ย

แต่ว่าตั้งแต่คืนนี้ก็จะค่อยลดลงลดลงแล้ว

หลายคนก็ต้องเตรียมรับมือกันอยู่เตรียม

การเดินทางในระยะนี้

โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ปีกตะวันตก
ก็คือฝั่งที่ติดกับประเทศพม่า
บริเวณดังกล่าวอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ช่วงแรกที่มีการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศ
คุณผู้ชมนี่คือภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
แล้วก็จะสังเกตว่ามีพายุก่อตัวอยู่หนึ่งลูก
เฉพาะจุดที่มีฝนตกอยู่ภาพรวมเนี่ยนะครับฝนค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเมื่อวานโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้หายไป

ส่วนบริเวณตอนกลางเริ่มมีฝนเข้ามานะครับ

ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
มีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะจุดที่มีอากาศร้อนอบอ้าว
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีโอกาสสูงในวันนี้นะครับ

การมาของพายุลูกนี้กับ
อากาศหนาวเย็นที่คืนนี้จะค่อยมีการแผลลงมาเรื่อย

คุณผู้ชมดูสีส้มนี่คือพายุ

จะสังเกตว่าพายุที่ค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาเมืองไทยของเรา
กับอากาศเย็นที่แผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนจะมาพร้อมกัน
โดยที่การที่มาของอากาศเย็นนี้เนี่ยนะครับถือว่ามีบทบาทสำคัญที่จะทำให้พายุลูกนี้
สังเกตว่าทันทีที่เข้าใกล้ประเทศเวียดนามก็จะค่อยสลายตัวออกไป
นั่นก็หมายความว่า ความเย็นที่มารอบนี้ถือว่ามีความรุนแรงค่อนข้างแรงทีเดียว
แรงกว่าครั้งก่อนเพราะว่าสามารถที่จะสกัดไม่ให้พายุเนี่ย
เคลื่อนที่จากจุดตรงนี้แล้วข้ามมาบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเหมือนพายุลูกที่แล้วนะครับ
ซึ่งก็หมายความว่าอากาศเย็นที่จะมาในรอบนี้มีความแรงกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
ดังนั้นในคืนนี้ในวันนี้อีสานจะเริ่มมีอากาศเย็นลมเย็นเกิดขึ้นวันนี้
หลายพื้นที่ลมเย็นก็จะค่อยพัดเอาความชื้นที่ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ประเทศไทย
โดยเฉพาะจุดที่ติดกับทะเลออกไปนะครับทีนี้เนี่ยนะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงกันหน่อย
คืนนี้นะครับสีฟ้าคือจุดที่มีอุณหภูมิจะเย็นลงในวันนี้
สังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่อยู่ติดกับลาวติดกับพม่านะครับตอนบนภาคเหนือ
นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่าอุณหภูมิเย็นลงอีกนะครับสีฟ้ากินพื้นที่เป็นวงกว้างเลยนะครับ
ในพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับภาคอีสานตอนล่างแล้วก็หลังจากนั้นก็จะลงไปเรื่อยนะครับ
ส่วนจุดที่มีลมแรงก็คือลมบริเวณตอนกลางประเทศไทยที่เรียกว่าลมว่าวนี่แหละครับก็จะสังเกตว่ามีหลายพื้นที่ครอบคลุมหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่อีสานมาอีสานตอนล่างผ่านภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทะเลอ่าวไทยนะครับคลื่นก็จะมีความแรงเป็นพิเศษในระยะช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมช่วงที่มีอากาศเย็นโชยมาแบบนี้
ดังนั้นใครที่จะไปลอยกระทงแถวอ่าวไทยอาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับคลื่นแรงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยในบริเวณดังกล่าว นะครับค่ะ
ระยะแรกที่มีการแผลลงมาของอากาศเย็นนะครับเป็นฝนฟ้าขนองด้วย

นะครับก็ต้องเตรียมตัวหน่อยใครจะเดินทางไปตามจุดต่างๆในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะซ้อมพุตรงนี้
เดี๋ยวไปดูความสวยงามก่อนก่อนที่จะไปดูค่ำคืนนี้จริงๆ เดี๋ยว โอเค
นี่มาแล้วโอ้โฮอ๋อ
ด้วยงามนะ